หรือบางทีเนี่ยอาจจะง่วงนอนกันบ้างอะไรบ้าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งที่ผ่านมานี้เองนะคะ

แล้วปรากฏว่าไปพุ่งชนท้ายรถกู้ภัย

เพื่อช่วยเหลือรถกระบะที่เกิดอุบัติเหตุอยู่
กลายเป็นว่าวัยรุ่นคนนี้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
นี่ค่ะคือกู้ภัยแบบโบกมือเลยค่ะ
จู่นี่คือแบบตุ้มเดียวเลยฮะ
พุ่งมาอย่างแรงเลยค่ะเนี่ย
แล้วคือเจ้าตัวเขาก็เสียชีวิตเลยใช่ไหม

เป็นวินาทีชีวิตของหนุ่มวัยรุ่นคนนี้นะคะ
คือกู้ภัยเนี่ยเขาจอดรถเนี่ยจอดรถให้สัญญาณไฟอยู่นะ
เพราะว่ามีรถกระบะหลับใน
พุ่งชนร้านอาหารบริเวณริมถนนจรัญญานนท์

ปรากฏว่าไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซคันนี้มาจากไหนค่ะ

เนี่ยฮะเราฟีดภาพเมื่อสักครู่เห็นไหม

พุ่งมาเร็วแล้วก็แรงมากเนี่ย
ชนจนท้ายกู้ภัยยุบเข้าไปเลยอะค่ะ
แล้วร่างของหนุ่มคนนี้ก็กระเด็นตกลงมาแล้วเนี่ย

รุ่นคนนี้อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองค่ะ

กู้ภัยที่ยืนอยู่เนี่ยเขากระโดดหลบทัน
ก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ตีสี่ครึ่งที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชม